ได้ใช่ไหมที่เขาค้อโค้งภูตาลี
ที่มีผู้ชายคนหนึ่งก็ไปขี่นะฮะ
ทดลองความเร็วจะเข้าโค้งแล้วก็มีผู้หญิงถ่ายคลิปเอาไว้
อันนี้เป็นคลิปเดิมเขาหลุดโค้งไปไปชนกับรถที่ขับสวนมา
แล้วเขาก็เสียชีวิตคาที่ไป
แล้วก็ไปเข้าโค้งแบบเดียวกันลักษณะเดียวกันมีการถ่ายคลิปออกมา
คือชาวเน็ตเห็นแล้วไม่สบายใจ
คือมันก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้ว
ว่ามีคนขี่แล้วก็หลุดโค้งไปเสียชีวิต

มีการแชร์คลิปหวาดเสียวจากโค้งเดียวกันมุมเดียวกันที่เขาค้อโค้งภูตาลี

คือเขาปลอดภัยแหละครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
แต่พอชาวเน็ตเห็นแล้วก็โอ้โหมันไม่สบายใจ
สำหรับใครที่เห็นแล้วคือบางทีนะอยากลองเหมือนกัน

ถูกต้องแล้วถ้าเกิดมันเหมือนที่ผ่านมาทำยังไง
เขาก็เออมันเพิ่งจะมีข่าวไปว่ามีคนต้องมาสังเวยชีวิตกับโค้งแบบนี้
ขับรถแบบนี้อยากจะให้แบบเออมีความระวังในการขับขี่

เพราะว่าคือมันไม่ใช่แค่ตัวคุณไง
สมมุติคุณหลุดโค้งไปชนกับคันที่เขาขับสวนมา

มันก็ไม่คุ้มกันนะฮะด้วยความเป็นห่วงแล้วกัน
ก็อยากจะไปทดลองอะไรแบบนี้เลยละกันนะฮะ
ขับรถก็ต้องระวังกันด้วยแล้วกันกับกลุ่มคนที่ขับรถแบบเสี่ยงแบบนี้
คุณคิดว่าคนที่บ้านเขารอคุณอยู่นะ นั่นสิครับ อืม